อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะมีคนขับรถชนคุณยายวัยหกสิบปี
ขณะที่เขาขนข้าวต้มมัดจะไปขายที่ตลาดสดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา

ล่าสุดคนที่เป็นนุ่มคนขับรถเนี่ยเข้ามอบตัวแล้ว
แล้วอ้างบอกว่าเขามีอาการเหมือนกับวูบหลับในไปก็เลยไปพุ่งชน
ไม่ได้ตั้งใจดูสิคะนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณยายก็เจ็บหนักเลยข้าวของข้าวต้มมัดเนี่ยกระจัดกระจายเลยนะคะ
ตำรวจสพกระสังก็เร่งสืบหารถคันที่ชนคุณยายวัยหกสิบปี
ขณะที่คุณยายขนข้าวต้มมัดไปขายที่ตลาดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งตำรวจเนี่ยเขาแกะรอยจากกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุได้ค่ะ
จนทำให้พบรถต้องสงสัย พอสอบสวนพยานแวดล้อมก็เลยได้ข้อมูลตรงกันว่ารถคันนี้
เป็นรถแช่แข็งของบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจก็ประสานไปยังบริษัทดังกล่าวทำให้รู้ตัวคนขับรถค่ะ
คือนายบัญชาตะลาโส อายุ สามสิบห้า ปี โดยเขานำรถคันนี้เนี่ยเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เอง
นายบัญชาสารภาพบอกว่าขณะเกิดเหตุเขามีอาการวูบหลับในค่ะประกอบกับช่วงนั้นยังเช้ามืดอยู่
เขาก็มองไม่ค่อยเห็นจึงไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยขับรถไปชนรถพ่วงของคุณยาย
แต่รู้สึกเหมือนกับขับรถตกหลุมจนมาทราบทีหลัง
ตอนตำรวจแจ้งไปทางบริษัทว่ารถที่เขาขับชนคุณยายบาดเจ็บ
ตัดสินใจเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจและอยากให้สังคมโซเชียลเข้าใจด้วย
ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดเหตุนะอันนี้คือทางด้านของคนขับเขาอธิบายมาอย่างนี้ว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าชนคน
นึกว่ารถตกหลุมเพราะว่าเขามีอาการคล้ายวูบหลับในไปอะ
ฟังเสียงของคนขับรถกันหน่อยค่ะ
รถประมาณวิ่งประมาณห้าสิบครับแต่ว่าพอหลับคือเราหลับ
เบรกก็คือชนก็ไม่รู้เรื่องก็คือไปมาเรื่อยจนที่ว่าตั้งสติได้ก็มาเร่ง
เครื่องก่อนถึงปั๊มนิดหนึ่งประมาณเจ็ดสิบได้มั้งนะครับ
แต่ว่าถามว่าผมเห็นยายไหมผมนั่นคือนั้นผมไม่รู้สึกตัวเลย นะครับ
แต่ตอนนี้คือเราก็พร้อมที่จะรับผิดชอบ ใช่ครับครับ
บัญชายังบอกอีกนะคะว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะชนแล้วหนีนะ
ถ้าวันนั้นรู้ว่าขับรถชนคนจะจอดลงไปช่วยเหลือจริงแต่เขาไม่รู้ตัวจริง
แล้วก็เลยขับรถไปส่งของตามปกติจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อยากจะขอโทษคุณยายที่บาดเจ็บ
และพร้อมจะรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางคนขับเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจไม่หยุดช่วยเหลือและไม่แสดงตัวแก่เจ้าหน้าที่นะคะ
และล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจก็เชิญนางพรวนงาตา
ซึ่งเป็นคุณยายวัยหกสิบปีที่บาดเจ็บเนี่ยไปเจรจากลายเกลี่ยกับคนขับรถคู่กรณีที่สภ.กระสัง
ทางคนขับรถเนี่ยได้ไหว้ขอโทษคุณยายด้วยนะคะยืนยันว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบทั้งหมด
ก่อนที่คุณยายจะบอกกับคนขับรถว่าต่อไปขับรถให้มันระมัดระวังกว่านี้นะ
ซึ่งหลังจากเจรจากันคุณยายก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นเนี่ยนะคะ
ญาติญาติต้อง ช่วยกันหอบหิ้วมาเพราะคุณยายยังเจ็บอยู่เลยนะคะ
แล้วคุณยายก็ยังกล่าวขอบคุณกับทุกคนด้วยที่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ
แล้วก็จนตามตัวคนขับรถจนเจอค่ะ อืม ขอให้คุณยายหายวันหายคืนนะคะ ค่ะ